ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าการชุมนุมกันเนี่ยไม่ได้มีแค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในต่างจังหวัด
ก็มีการรวมกลุ่มกันของมวลชนเหมือนกันนะคะเราค่อยไล่เรียงกันดูในแต่ละพื้นที่เดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดมหาสารคามกันก่อน
เริ่มชุมนุมกันตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมนะคะมัธยมปลายเขาจัดเวทีปราศัยกันที่หน้าสวนสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคาม
เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ายังใส่เครื่องแบบชุดนักเรียนกันอยู่ค่ะก็มีนักเรียนชั้นมัธยมปลายของสถานศึกษาชื่อดังภายในจังหวัดก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีปราศัยต่อเนื่องเลยนะคะหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับหยุดทำร้ายประชา
แล้วก็โจมตีรัฐบาลที่บริหารงานด้านเศรษฐกิจล้มเหลวค่ะ ขณะเดียวกันนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมครับ ที่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดนะครับ ถนนรัชดำเนินมีกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษา มารวมตัวกันนะครับ
โดยกลุ่มเยาวชนได้เขียนป้ายข้อความโจมตีรัฐบาลนะครับ
แล้วก็เดินจากหน้าสนามกีฬากลางจังหวัดไปตามถนนรัชดำเนิน
มุ่งหน้าไปยังค่ายทหารวชิราวุฒิกองทัพภาคที่สี่
ซึ่งอยู่ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ระหว่างที่กลุ่มเยาวชนแล้วก็ประชาชนเดินเท้าไปถึงสนามกอล์ฟกองทัพภาคสี่นะฮะ
ยังไม่ทันถึงค่ายทหารนะฮะก็มีทางรองเสนาธิการกองทัพภาคที่สี่
เป็นตัวแทนของแม่ทัพภาคสี่นะครับมายืนรอรับหนังสือจากกลุ่มเยาวชนนะฮะ
ก็เป็นตัวแทนมารับมอบหนังสือนะครับข้อความในหนังสือก็คือเรียกร้อง
งดใช้ความรุนแรงกับประชาชนไม่ก่อการรัฐประหาร
กรณีรัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและสั่งการให้ตำรวจควบคุมฝูงชนสลายการชุมนุม
ด้วยการฉีดน้ำแรงดันสูงผสมสารเคมีใส่ผู้ชุมนุมที่ไร้อาวุธ
ซึ่งถือว่าเป็นการทำผิดหลักปฏิบัติสากล สร้างความตื่นตระหนกหวาดกลัวตลอดจนทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ชุมนุม
รวมทั้งผู้ที่สัญจรไปมานี่เขาเป็นข้อเรียกร้องเขานะฮะ
และจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มคนคอนจะไม่ทนได้ประนามการใช้ความรุนแรงเข้าสลายการชุมนุมทุกรูปแบบ
และขอเรียกร้องให้กองทัพบกงดใช้ความรุนแรงด้วย
ทางตัวแทนของแม่ทัพภาคสี่ก็มารับหนังสือจากกลุ่มเยาวชนนะครับ
แล้วก็รับปากว่าจะนำไปส่งมอบต่อกับแม่ทัพภาคสี่และผู้บัญชาการทหารบกต่อไป
หลังจากนั้นเขาก็ยุติแยกย้ายกันนะฮะสำหรับที่นครศรีธรรมราช
พาไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาอุดมศึกษาและอาชีวศึกษานะคะ
เขาก็ไปรวมตัวกันค่ะที่ลานหน้าอนุสวรีสามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่นะคะ
เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นค่ะก็ต่อเนื่องจนถึงช่วงค่ำ
แต่ช่วงค่ำเนี่ยฝนตกลงมาโปรยปลายนะคะ ก็ตามที่เพจประชามชได้ประกาศผ่านทางเพจเอาไว้อะค่ะ
ก็คือวันนี้ของดจัดการชุมนุมภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพื่อยกระดับการชุมนุมจะไปสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมนักเรียนเชียงใหม่
เพื่อประชาธิปไตยที่ลานหน้าอนุสวรีสามกษัตริย์นะคะ
ก็เลยไปรวมตัวกันตรงนั้นก็มีการติดแฮชแท็กว่า
ม็อบสิบเก้าตุลาม็อบกั้นกล้วยนะคะบรรยากาศก็คึกคักค่ะ
ก็ผูกลิฟตบิ้นสีขาวผูกผมผูกข้อมือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ส่วนตรงทางเข้าก็มีป้ายผ้าเขียนว่าแนวร่วมนักเรียนเชียงใหม่
นี่ก็ผูกโบกันแบบนี้นะคะมีป้ายผ้าเขียนเอาไว้
แล้วก็คาดการณ์ว่ามีเยาวชนนักศึกษาประชาชนมาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง
ก็คาดว่าน่าจะชุมนุมกันถึงเวลาสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
ตำรวจในและนอกเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
ก็มาดูแลความปลอดภัยค่ะเพื่อป้องกันมือที่สามมาก่อความวุ่นวาย
ตำรวจต้องปิดการจราจรที่บริเวณถนนหน้าอนุสวรีสามกษัตริย์นะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับกลุ่มนักเรียนที่เดินทางมาร่วมชุมนุม
ค่ะ ครับ ไปดูที่สงขลานะครับ ที่สงขลาวันนี้นะครับ มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มเยาวชน
มาแสดงจุดยืนทางการเมืองแล้วก็แสดงข้อเรียกร้องต่าง
เกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษานะฮะ แล้วก็ข้อเรียกร้องตามที่ทางกลุ่มที่กรุงเทพเขาเรียกร้องกันด้วยนะครับ
มีการปราศัยแถลงข้อเรียกร้องสามข้อของที่นี่นะฮะ
ก็คือขอให้นักเรียนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกหรือเรียกร้องใดภายในโรงเรียนโดยเสรี
ให้บุคลากรภายในโรงเรียนปกป้องและหยุดคุกคามนักเรียน
ให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนทุกคน
แล้วก็บอกว่าจะไม่หยุดการเคลื่อนไหวจนกว่าระบอบการศึกษาไทย
และระบอบประชาธิปไตยจะมั่นคง
แต่ทางน้องที่นี่เขายืนยันว่าจะไม่มีการพูดก้าวล่วง
หรือว่าจาบจ้วงสถาบันอย่างเด็ดขาด
อีกมุมหนึ่งนะฮะก็จะมีตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการตลาดพลาซ่า
วันนี้ก็สวมใส่เสื้อสีเหลืองนี่นะครับ
แล้วก็มีป้ายข้อความเกี่ยวกับการปกป้องสถาบัน
ก็มาลักษณะเหมือนกับมายืนสังเกตการณ์ประมาณอย่างนี้นะครับ
บอกว่าเพื่อจะมาดูว่าไม่อยากให้ลูกหลานเนี่ยไปก้าวล่วงสถาบัน
ทางสพหัดใหญ่ก็ต้องจัดกำลังมาดูแลความเรียบร้อยนะครับ

มีตัวแทนผู้ประกอบการตลาดพลาซ่าบอกว่า
ความเห็นต่างความคิดเห็นของนักเรียนของเยาวชนเป็นเรื่องดี
ผู้ใหญ่ก็พร้อมรับฟังแต่ก็ไม่อยากให้มีการปราศัยที่ยั่วยุ
หรือว่าปลุกปั่นก้าวล่วงสถาบัน
ส่วนเรื่องอื่นที่จะแสดงออกเรียกร้อง

เขาก็เลยเป็นห่วงก็เลยมาดูเรื่องนี้เป็นพิเศษ
ที่บุรีรำตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้นะคะ
มีกลุ่มคนที่ประกาศตัวเป็นคณะราษฎรบุรีรำ
มีทั้งนักเรียนนักศึกษาประชาชนมารวมตัวกันที่ริมทางเท้าประตูสอง
ถนนจีระที่บริเวณด้านหน้านะคะ
ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรัมย์ค่ะ
คือทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้ชุมนุมทางการเมืองภายในมหาวิทยาลัย

คือก่อนหน้านี้เพจบุรีรำปลดแอบได้ประกาศเชิญชวนให้ผู้ที่มีอุดมการเดียวกัน
มาร่วมชุมนุมกันที่บริเวณหน้าตึกสิบห้าตึกสิบห้าชั้นของทางมหาวิทยาลัย
ซึ่งปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยให้เจ้าหน้าที่ปิดทางเข้าออกทั้งหมด
ทีนี้ค่ะก็คนหลายกลุ่มเลยส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ค่ะ
ก็เลยไปรวมตัวกันที่ประตูสองด้านหน้ามหาวิทยาลัยแทนนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยมีการเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่เพื่อขอเข้าไปชุมนุมด้านใน
เพราะกลัวว่าถ้าไปชุมนุมกันด้านหน้าหรือว่าไปชุมนุมกันที่อื่นเนี่ย
เกรงว่าจะได้รับอันตรายหรือว่าไปกีดขวางทางจราจร
สุดท้ายเจ้าหน้าที่อนุญาตนะคะอนุญาตให้เข้าไปด้านในค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เข้าไปรวมตัวกันที่หน้าตึกสิบห้าชั้น
บรรยากาศบนเวทีก็มีนักเรียนนักศึกษาผลัดขึ้นเวทีปราศัยก็ใช้โทรโข่งนะคะ
เนื้อหาก็เป็นการโจมตีการทำงานของรัฐบาล
เนื้อหาก็เป็นลักษณะของการตำหนิการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ในการสลายการชุมนุมที่แยกปฐุมวัน
ก็มีเสียงตะโกนเหมือนกับเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเป็นระยะระยะเลยนะคะ
ส่วนช่วงท้ายของการชุมนุมมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
วางดอกไม้พวงหลีดไว้อาลัยให้กับระบอบเผด็จการ
นี่ค่ะช่วงหกโมงเย็นค่ะก็มีการเคารพทงชาติร่วมกัน
หลังจากนั้นมีการประกาศยุติแล้วก็นัดมาชุมนุมกันอีกครั้ง
แต่ยังไม่ได้ระบุเวลาหรือสถานที่นะคะ
นำผู้ชุมนุมบอกว่าการชุมนุมในครั้งนี้ต้องการเรียกร้องรัฐบาลสามข้อค่ะ
คือให้นายกรัฐมนตรีลาออก
คืออยากจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และสามต้องการให้อธิการบดีออกจากตำแหน่งไปด้วยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับไปดูที่กระบี่นะครับ
บริเวณลานประติมากรรมปูดำในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ
นี่เป็นภาพของกลุ่มปกป้องสถาบันนะครับ
ที่วันนี้สวมเสื้อสีเหลืองถือธงชาติมาแสดงออกถึงจุดยืนไม่เห็นด้วย
กับการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษา
แล้วก็กลุ่มประชาชนที่มีการก้าวล่วงสถาบันนะฮะ
คือที่เขาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยห่างไปอีกสามร้อยเมตรนะครับ
อีกสามร้อยเมตรจะเป็นลานบันไดนาคของวัดแก้วกวารามพระอารามหลวง
อยู่ใจกลางย่านการค้าเมืองกะบี่ฮะ
มีกลุ่มเยาวชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่
เขาก็ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ

มาแสดงพลังในการต่อต้านพระเด็จการ
แล้วก็เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบัน
สลับกันขึ้นปลาใสโจมตี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี

ต้องจัดกำลังมาดูแลความปลอดภัยนะฮะ
เพื่อให้แยกออกจากกันไม่มีการกระทบกระทั่งกัน
โดยทางตำรวจที่กระบี่เนี่ย
ต้องเตรียมกำลังกันมา

ขึ้นไปเสริมกำลังที่กรุงเทพด้วยนะฮะ

ตำรวจกระบี่จะต้องดูแลในตอนนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ

ก็มีกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒนยะลา

เขียนข้อความบนป้ายกระดาษและป้ายผ้า

ชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพที่แยกประทุมวันฝนต
ตกนะคะแต่นักศึกษาและกลุ่ม

อย่างต่อเนื่องมีประธาน
กลุ่มเปิมมะนะคะบอกว่าการ

ชุมนุมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ครับ
วันนี้เป็น มิติใหม่แล้วก็เป็นนิมิตหมาย

ข้อเสนอทุกอย่างที่เพื่อนเราเคยเสนอต่อสาธารณะ
ก็ยังเป็นข้อเสนอที่คนที่นี่อยากจะร่วมผลักดันมากที่สุดเหมือนกัน
เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าไม่มีประชาธิปไตยสันติภาพมันก็ไม่เกิด
ดังนั้นเมื่อพูดถึงประชาธิปไตยเองเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง
หมายถึงว่าเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ
นี่นะคะก็ยุติการชุมนุมไปตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นนะคะ
คนในพื้นที่บอกว่านี่ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดยะลา
ที่มีนักศึกษานักเรียนมาร่วมกิจกรรมชุมนุมในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามแบบไม่มีแกนนำนะฮะ

แต่ข้อเรียกร้องเนี่ยยังคงยึดข้อเรียกร้องเดิมนะครับ
ซึ่งถ้าดูจากเพจล่าสุดของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
ก็คืออยากจะให้มีการตอบรับข้อเรียกร้องภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เขาเพิ่งโพสต์เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ